เชื่อว่าช่วงเวลานี้เด็กหลายคนน่าจะไปอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันแล้ว

เป็นประจำทุกปีจริงที่ต้องมีการเปิดธรรมเนียบ
เขาบอกว่าปีนี้นะมีศูนย์หุ่นยนต์ไดโนเสาร์
มีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจำลองด้วยนะคะ
ให้เด็กได้ไปศึกษาเก็บภาพประทับใจนี่ไทยวอนเดอร์แลนด์

ไดโนเสาร์เต่าล้านปีน่ารักจริง

โอ้ยมันขยับได้ด้วยอยากไปแล้วอะ
คุณสุดสกุลพาไปหน่อยสิดิฉันชอบไดโนเสาร์
เด็กน้อยอรัชพร เดี๋ยวคุณค่อยไป เออคือ
พ่อแม่นะคะก็พาลูกหลานมาเที่ยวชม
เขาบอกปีนึงก็เปิดแค่ครั้งเดียวเองธรรมเนียบรัฐบาล
นอกจากไดโนเสาร์เต่าล้านปีต่างนานาแล้วเนี่ย
สิ่งที่เด็กทุกคนอยากเห็นอยากสัมผัส

เก้าอี้นายก
นี่เลยค่ะพาไปบุกห้องทำงาน
ของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

น้องสรรโตสมบุญหรือน้องอังเป่า
นักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนอนุบาลนครราชศรีมา

น้องมาลงทะเบียนนั่งเก้าอี้นายก

มาได้เอาไปฟังเสียงน้องอังเปล่ากันหน่อย

มีแบบมีแรงบันดาลใจมีอะไรไหม?

คือการเขียนหนังสืออะไรเงี้ยครับ อืม
แล้ว มันห้องเขียนของจริงอะครับ

ไปดูบรรยากาศที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้ากันหน่อย
อย่างที่บอกไปว่าเขามีการจำลองเนี่ยค่ะ

ให้เด็กได้ลองมุดเข้าไป
ให้เห็นบรรยากาศด้านในถ้ำ

คาเดมี่ไปติดอยู่ในถ้ำนั้น ส่วนใกล้ๆกันเมื่อสักครู่นี้เห็นใช่ไหมที่มันมีแบบเป็นดูเหมือนทรายๆ มี ขาวๆ เออ หาดทรายของอ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่จำลองค่ะ เหมือนหาด ทรายเหมือนทะเล ครับ
แล้วก็มี standee รูปปั้นของพยูนมาเรียมด้วย แม้มาเรียมจะจากเราไปแต่ standee ของมาเรียมยังอยู่นะคะ
อีกหนึ่งความฮือฮาไม่แพ้กันก็คือกองทัพไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทย
คุณรู้ไหมว่าไดโนเสาร์มีสายพันธุ์ไทยด้วยนะ
เป็นสิบตัวของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมายืนอ้าปากกว้างทักทายเด็กๆอยู่นี่ล่ะค่ะ
แล้วก็มีขบวนรถโบราณมาจอดในธรรมเนียบรัฐบาลให้ได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ปีนี้เป็นปีแรกที่มีการเอาหุ่นยนต์มาจัดแสดงนะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยจะมีแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียว
แต่ปีนี้มีหุ่นยนต์ด้วยเพราะเด็กร้องขอมา
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะก็จะมีจุดตรวจสแกนบุคคลเข้าออกทำเนียบรัฐบาลจากตำรวจสันติบาล
แล้วก็ตำรวจท้องที่ที่คอยตรวจกระเป๋าประชาสัมพันธ์สิ่งของต้องห้ามที่ไม่ให้นำเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดิบอย่างดีเลย
นี่จริงวันเด็กนะทุกปีเลยแถวบ้านผมผมมีนาฬิกาปลุกเพราะว่าเครื่องบินจะบินแล้วบ้านผมอยู่ใกล้ดอนเมือง

ใช่เขาโชว์ผ่านผลนะจะได้ยินเสียงตลอดเลยมองขึ้นไปก็เห็นเลย

ก็ชวนเด็กไปเที่ยวได้นะครับ